คุณผู้ชม ค่ะมันแบบว่ามีความสุขนะตั้งแต่ข่าวแรก ค่ะ

เขาบอกเลยเขาเชื่อว่าเขาเนี่ยตกน้ำไม่ไหล

จากที่เห็นมานะคะที่ที่ผ่านมา

ไปทอดกระถิ่นแทบทุกวัดเลย
อันนี้คุณแจ๊กกะลีนนี่ไปสัมภาษณ์ถึงบ้านเขาเลยนะคะ ใช่เออ
นั่งโซฟาหลุยกันเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ฮายค่ะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ

หากวันใดฉันลืมตาอ้าปากได้

ฉันจะเอาเงินเก็บนะมาทำบุญเยอะเลย

เพราะอานิสงฆ์จากการให้ที่ทั้งหมดเลย
คุณผู้ชมให้เยอะไงก็ได้รับเยอะ
อย่างช่วงโควิดนะดาราก็ตกงานกันเพียบเลย
นี่แม่ฮายยังรอดยังมีงาน

ส่วนงานประจำนอกจากงานเป็นพิธีกรแล้วนะคะ

อันนี้ก็ดังมากเลยนะคะ
ออกรายการล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
แม่ฮายเนี่ยจะกลับมาเล่นละครในรอบสี่ปีแล้ว
ส่วนงานโชว์คอนเสิร์ตก็ยังมีนะ
แม่ฮายตั้งลิมิตเอาไว้เดือนหนึ่งก็ประมาณขอ สองสาม ครั้งก็แล้วกันเอากับ
ไปกับเนี่ยค่ะคู่จิ้นพี่ยิ่งยง
บอกตรงตอนนี้แม่แก่แล้วจ้ะ

แม่เชื่อนะเพราะว่าการที่ช่วงโควิด

แย่ทุกคนไม่มีงานอ๋อนู่นนี่

ทุกวันนี้เขาขายด้วยตัวเขาเองแม่ก็ยังขายได้อยู่
แม่ก็ได้สินค้าตัวนี้มาช่วยชีวิต
รู้สึกว่ามันไม่ขัดสนมันไม่ถึงกับแบบไม่มีงานเลยไม่มี

แล้วก็ให้ความสุขกับคนที่เขาไม่มีโอกาส
รับค่ะเดี๋ยววันที่แปดเนี่ยพอกระถิ่นเสร็จปั๊บ
ก็ไปคอนเสิร์ตกับ นักร้องสูงโปร่งจมูกโด่งตัวเตี้ยๆนะคะคุณยิ่งยง
ตลอดช่วงนี้งานก็เดือนสองสามครั้ง
คู่จิ้นนะคะ เออเป็นคู่จิ้นส่วนธุรกิจตอนนี้ก็จับมาทำปานงปานีนอะไร
คุณผู้ชมค่ะเคยได้กินเหมือนกันนะคะ

แม่พูดรั่วไปนิดนึงแม่ก็มาจับปลานินทุกคนรู้ว่าเอาแม่ลงไปจับปลานินมาขายแล้วเปล่า
แกทำธุรกิจปลานินแห้งตากแดดเนี่ยค่ะเออตากแห้งไปแล้วก็ทำเอามาทอดอร่อยมากเลยนะคะ